กลับมาติดตามเรื่องของการจัดหาวัคซีน

ก่อนหน้านั้นคือราชวิทยาลัยจุฬาพร

ในการที่ประกาศออกมาในราชกิจจานุเบกษา

ในการที่จะจัดหาจัดซื้อวัคซีน

ในการที่จะฉีดให้คนในชุมชนของตนเองเลย

สั่งซื้อเองได้หรือไม่
โดยไม่ต้องผ่านรัฐหรือว่าผ่านกระทรวงสาธารณสุข

เพราะว่าเอาจริงอย่างที่เอ่อ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง
นายสุรเชษนิ่มกุลเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่า
อบจของอ่างทองเนี่ยก็เตรียมแล้ว
มีงบกันเอาไว้สี่สิบกว่าล้าน
จะไปจัดหาวัคซีนซิโนฟาร์ม
กับทางราชวิทยาลัยจุฬาพร
แล้วก็ถ้าเกิดมีวัคซีนทางเลือกตัวอื่นด้วยก็สนใจนะ
ถ้าเกิดได้รับการปลดล็อกจากมหาดไทยเมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งใจไว้จะเอาวัคซีนพวกนี้มาฉีดให้กับคนที่อ่างทองโดยเร็ว
เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับคนอ่างทอง

หนึ่ง กลุ่มที่จะได้ฉีดก่อนก็คือพวกกำนันผู้ใหญ่บ้าน
สองก็จะเป็นกู้ภัยของจังหวัดแล้วค่ะ
ส่วนสามก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
รวมถึงประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่อ่างทอง
ส่วนอสมเนี่ยจะให้ใช้วัคซีนกับทางสสจ.
สาธารณสุขจังหวัดเพราะว่ามีแผนดำเนินการเอาไว้ก่อนแล้ว
คือถ้ามองไปนะก็หมายความว่า
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาจะเร่งมือเองเลยดีไหม
ไม่ต้องรอการจัดสรรจากทางรัฐหรือว่าทางสาธารณสุข
ถ้ามีอำนาจหน้าที่ในการจัดหาจัดซื้อได้เอง
เอางบไปทุ่มซื้อซะ มันจะได้เข้าถึงประชาชนโดยเร็ว
แต่อันนี้ต้องดูเรื่องของข้อกฎหมายและอำนาจหน้าที่จากกระทรวงด้วยนะครับ
ถูกต้องเราก็ต้องไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็พูดถึงเรื่องการจัดซื้อวัคซีนทางเลือกของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
วินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินเคยวินิจฉัยเอาไว้ไง
บอกว่าระยะแรกของการแพร่ระบาดเนี่ย
รัฐก็จะเป็นคนซื้อวัคซีนให้
ส่วนทางภาคเอกชนหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ไม่สามารถดำเนินการจัดซื้อโดยตรงได้เอง
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันพ้นระยะแรกเมื่อไหร่
ก็สามารถทำได้ตามอำนาจหน้าที่ก็
มันก็มีคำถามไงไอ้คำว่าระยะแรกตอนนี้มันพ้นหรือยัง
ระยะแรกระยะฉุกเฉินเนี่ยนะฮะ
เรื่องนี้คงต้องให้คนพิจารณาก็คือสบคต้องพิจารณาก่อน
ว่าตอนนี้สถานการณ์ของเรามันผ่านระยะแรกไปหรือยัง
ถ้าเกิดเอกชนแล้วก็อปทจะซื้อ
ก็ต้องให้รัฐซื้อให้เพราะว่าเป็นวัคซีนฉุกเฉิน
แล้วก็ต้องการไม่ให้เกิดความสับสนด้วย
เพราะถ้าเกิดว่าจ่ายวัคซีนของรัฐผ่านทางสบคด้วย
แล้วทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปซื้อเองอีก
อบจก็อาจจะได้วัคซีนมากเกินไป
แล้วมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำกับทางอบจเล็กด้วย

จเล็กอบจใหญ่งบเยอะงบน้อย
ใช่ค่ะดูเรื่องการฉีดวัคซีนหน่อยละกันค่ะ
ล่าสุด สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเป็นข้อมูลของเมื่อวานตอนหกโมงเย็นนะคะ
จำนวนการได้รับวัคซีนสะสมนับตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาจนถึง สามสิบ พฤษภา
มีการฉีดไปแล้วทั้งหมดเนี่ย สามล้านหกแสนเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง โดสใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะ
อันนี้คือเรื่องของวัคซีนแต่ทีนี้มันยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ
เป็นข้อมูลเรื่องความปลอดภัยของการฉีดวัคซีน
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก
แล้ววันที่เขาจะอนุมัติตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวออกมาว่าจะอนุมัติในเดือนนี้ถูกไหม พฤษภาคมครับ
นี่มันวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเขาก็เลยเลื่อน

เดี๋ยวจะไปอนุมัติเนี่ยก็คือต้นเดือนหน้าต้นเดือนมิถุนายนนะคะ